การแต่งกายของหมอลำกลอนสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตพื้นถิ่นที่เรียบง่ายและเป็นผ้าที่หาได้จากท้องถิ่น
โดยหมอลำกลอนฝ่ายชายจะสวมเสื้อสีพื้นนุ่งผ้าสโรงและคาดผ้าขาวม้า
เป็นการแต่งกายที่เน้นความสบาย
ส่วนหมอลำกลอนฝ่ายหญิงจะใส่เสื้อแขนกระบอกและปิดทับทรวงอกด้วยการคาดสบาย
นุ่งสิ้นที่มีลวดลายในตัวหรือเฉพาะตรงตีนสิ้น
เน้นสีสันสวยงามเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมหมอลำกลอน
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน